ในที่สุดคณะกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรท.
ก็ยอมที่จะปรับแก้บทเฉพาะการในประเด็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ
โดยให้ผู้นำเหล่าทัพเข้ามาเป็นสวสัญหาได้
เช่นเดียวกับการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนนอก
ก็มีการปรับลดจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่ลงมติลง
เพื่อให้คอสชสบายใจครับ
ที่ประชุมกรทปรับแก้ข้อสรุปในบทเฉพาะการใหม่
เพื่อทำตามข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายในช่วงเปลี่ยนผ่าน
โดยจะระบุชัดขึ้นนะครับว่าในจำนวนสวสัญหา สองร้อย คน
ให้มีสวสัญหาที่มาจากฝ่ายความมั่นคง หก คน
และให้ผู้ที่เคยเป็นรัฐมนตรีสามารถได้รับการสัญหา
จากคณะกรรมการสัญหาและก็คอสชได้
ขณะที่อีก ห้าสิบ คนนะครับก็ให้กกตเปิดรับสมัครจากกลุ่มอาชีพ
โดยการเลือกไขว้กันเองก่อนที่จะส่งให้คอสชคัดเลือกเหลือ ห้าสิบ คน
ทั้งนี้ก็เพื่อความสบายใจของคอสช.
เช่นเดียวกับประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรี
แม้ว่ากรทยังคงยืนยันที่จะให้พักการเมือง
ต้องเปิดเผยสามรายชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีล่วงหน้าก่อนการเลือกตั้ง

ก็ได้เขียนเปิดทางให้เลือกนายกรัฐมนตรี
รายชื่อนอกบัญชีพักการเมืองได้ในระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี

โดยลดจำนวนเสียงเห็นชอบของรัฐสภาลงเหลือเพียง สาม ใน ห้า
จากเดิมที่ต้องใช้เสียง สอง ใน สาม

กรทก็ได้พิจารณาทบทวนร่างรัฐมนูลเป็นรายมาตรา
คาดว่าจะพิจารณาได้เสร็จสิ้นจนถึงหมวด สิบหก
ซึ่งเป็นหมวดสุดท้ายก่อนย้อนกลับมาทบทวน
ในบทเฉพาะการอีกครั้งครับ